ไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย
ผมถือหน่อยพี่เป็นอะไร ให้ผม ถือหน่อยไม่เป็นไรอย่า ทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่าง

อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ ผมไม่สื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ ไม่ไม่ผม ขออนุญาตผมย่างถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุ ต้องต้อง

อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ หยุดพูดครับ

อะไรครับ อะไรอะไรอะไรครับ พี่เอามาทำอะไรโทรศัพท์ ลุงพลใจเย็น ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ ๆต้อง ไม่ ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
ครับเลยครับผม